แยะมากมายคุณจำได้ไหมเราเคยให้แต่ละตำบลต่าง
ร่วมส่งของดีของเด็ดประจำตำบล
และสำหรับกิจกรรมซุปเปอร์ตำบลประจำเดือนนี้ได้แก่
ร้านผ้าปาเต๊ะรสสุเบลปาเต๊ะค่ะคุณผู้ชม
แต่ไม่ใช่ผ้าปาเต๊ะธรรมดาที่คุณเคยเห็น
เพราะเขานำมาดัดแปลงแล้วก็มารังสรรค์ออกมาเป็นเสื้อผ้าแบบสวยงามมาก

อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ตอนนี้กำลังทำแบรนด์ผ้าปาเต้เด็กใต้อยู่ค่ะ
ชื่อแบรนด์ว่า Rosabel Pate นะคะ
ก็คือที่มาที่ไปเนี่ยส่วนตัวเป็นคนชอบใส่ผ้าปาเต๊ะหรือผ้าถุงบ้านเราอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นเด็กใต้ด้วยอยู่ที่อำเภอจานะจังหวัดสงขลานะคะ
ตัวเองเป็นแรงบันดาลใจก็เลยอยากให้เด็กไทยรุ่นใหม่หันมาใส่ผ้าไทย
ให้คนไทยได้ใส่กันแล้วก็ให้ต่างชาติได้ชอบด้วยค่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์ที่จะนำเอาวัตถุดิบในท้องถิ่น
แล้วก็ช่วยส่งเสริมชุมชนให้ชาวบ้านได้มีรายได้
และทุกคนและก็คนไทยได้ภาคภูมิใจด้วยว่าผ้าปาเต๊ะของคนใต้
ที่คนเท่าคนแก่ใส่ในชีวิตประจำวันได้เกิดเป็นสิ่งใหม่
ให้คนได้ใส่กันแล้วก็ให้ต่างชาติได้ชื่นชมด้วยค่ะ
มันสวยแล้วมีลวดลายที่เป็นโอ้โห
เก๋ไก่ใช่ไหมคุณต้องบอกงี้ว่ามันเป็นไอเดียมันเป็นไอเดียที่ดีมากนะคะ
สำหรับคนรุ่นใหม่ไฟแรงคือน้องเขาอายุ๒๓
คุณคิดดูนะอายุยี่สิบสามแต่เขาสนใจในเรื่องของผ้าพื้นเมืองของเขา

เขามาต่อยอดให้มันกลายเป็นเสื้อผ้าที่ดูเก๋
ดูร่วมสมัยดูทันสมัยแล้วก็มีสไตล์ด้วย

คุณสั่งมาแล้วเหรอ ใช่เพราะว่าเขาสวยจริงไม่ได้มีแต่เสื้อผ้าคุณเห็นไหม
เขามีเนี่ยหนังยางมัดผมเขาเรียกโดนัทมัดผมแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
จะบอกแบบนี้น้องใบตอง นี่นี่เหรอ นี่
นี่ดิฉันค่ะคุณค่ะ
นี่คุณไปหลบอยู่ในดงอะไรอะทำไมมันเขียวไปหมดงั้น

เฮ้ย โอ้โหนี่คุณนี่คุณแอบโปรโมทเมลอนคุณนะเนี่ย ใช่ค่ะ
นี่คุณแอบแฝงโฆษณาของของคุณนะเนี่ย
ถูกค่ะพูดอีกก็ถูกอีกแต่ฉันจะให้ดูเสื้อที่ใส่อยู่
ก็ต้องขอบคุณชุดผ้าไทยปาเต๊สวยแบบนี้จากร้านของคุณรสสุคนเกตแก้วด้วยนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวตำบลสะพานไม้แก่นก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันได้นะ
จริงเขามีชุดสวยๆเยอะแยะคุณชนะคุณจะซื้อฝากสาวๆอย่างเงี้ย ดูดูดู ผมจะซื้อผมจะบอกแบบนี้ ผมจะซื้อไปฝากแม่ผมบ้างแม่ผมก็อยากใส่เสื้ออย่างเงี้ย ตัวไหน งั้นตัวนี้ให้แม่คุณ ตัวนี้
ได้ได้เอามาสิ เออดีดี คือจริงอะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
เป็นงานฝีมือทั้งหมดเขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเลย
เป็นแบบนี้เลยแล้วเก๋ไก่มากเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นการเพิ่มมูลค่า
ให้กับผ้าพื้นเมืองของเราที่เราคุ้นเคยกัน
แล้วเราก็ไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งมันจะทำออกมาได้ทันสมัยมาก

เป็นถุงเปล่า ไม่ใช่ถุงเหรอ ไม่ใช่ถุง

ถุงมันเป็นชุดเกาะอกแบบนี้

เสื้อปลอมแขน

ไม่รู้ใครอยากจะอุดหนุนก็เข้าไปดูกันได้นะคะ

ก็นี่แหละผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ตำบลที่เรานำเสนอกันไปให้ดู

และอยากจะให้คนไทยทั่วทั้งประเทศได้รู้นะคะ